ของเชียงใหม่ก็มีการผ่อนปลนแล้วก็ปลดล็อกให้ร้านอาหารจำหน่ายเครื่องดื่มแอลกอฮอล์แล้วก็นั่งดื่มที่ร้านได้
พอปลดล็อกปุ๊บโอ้โหเต็มเลยครับ
ทุบโต๊ะเลยครับ มันอั้นแล้วก็สั่งน้ำดื่มมาเครื่องดื่มแอลกอฮอล์มานั่งกินกันนะฮะ มันอั้นเหรอมันอั้น
อย่างร้านนี้คุณผู้ชมเนี่ยเขาบอกว่าหลังจากที่ผู้ว่าเชียงใหม่นายเจริญฤทธิ์สงวนสัตว์นะฮะ
มีคำสั่งผ่อนคลายมาตรการป้องกันการแพร่บาดของโรคโควิดสิบเก้า
ให้ร้านอาหารที่เชียงใหม่สามารถจำหน่ายเครื่องดื่มแอลกอฮอล์ได้ นะฮะ
เพราะว่าไม่พบผู้ติดเชื้อรายใหม่ติดต่อกันเป็นวันที่เก้าทำให้ร้านต่าง
พอลูกค้ารู้ข่าวว่าผู้ว่าปลดล็อกเรื่องนี้ก็ไปกันเยอะขึ้นนะฮะ
แล้วก็อย่างร้านนี้ร้านลาบต้นยางเนี่ยลูกค้าก็กลับไปนั่งกินเกือบเต็มหมดทุกโต๊ะนะฮะ
จากที่ร้านเคยเงียบเหงาช่วงของโควิดที่ผ่านมาเพราะว่ามีการติดที่ผับต่างนะฮะ
แล้วคนที่ไปหลายโต๊ะก็สั่งเครื่องดื่มแอลกอฮอล์ครับระหว่างที่ทานอาหารด้วย
เมื่อวานสามารถกลับมาขายเครื่องดื่มได้แล้ว
ลูกค้าก็เลยคึกคักเหมือนเดิมนะฮะ
อีกหนึ่งร้านคือร้านเสน่ห์ชายน้ำในอำเภอสามระพีครับ
เจ้าของร้านชื่อว่าคุณชวลิตก็บอกว่า
ตอนนี้เนี่ยหวังว่าลูกค้าที่หายไปจะกลับมาเหมือนเดิมนะ
อยากฝากไปถึงจังหวัดให้เห็นใจกลุ่มร้านอาหาร
เพราะว่าที่ผ่านมาให้ความร่วมมือเต็มที่
แล้วก็ปฏิบัติตามมาตรการของสาธารณสุขอย่างเคร่งครัด
เว้นระยะห่างทั้งคัดกรองคน
ถ้าเกิดคำสั่งปิดอีกใช้ยามแรงอีกเนี่ย
ไม่อยากจะให้เหมารวมทั้งจังหวัด
เพราะมันกระทบกับเศรษฐกิจในภาพรวม
ตอนนี้ก็เริ่มจะกลับมาหายใจหายคอกันได้มากขึ้น
เหนือสิ่งอื่นใดพอเขาปลดล็อกคลายล็อกแล้ว
อย่ากาดตกนะครับอย่าละเลยกับเรื่องแบบนี้

เบื่อแล้วไม่อยากไม่อยากอยู่ในสถานการณ์ที่เป็นแบบนี้แล้วนะ

ท่านอย่ากาดตกนะฮะ ใช่ช่วยกันช่วยกันนะครับ